สวัสดีครับทุกคน
ขอบคุณทุกคน
ขอบคุณทุกคน

ขอบคุณทุกคน

ไม่ลืมแฟนเพลง เธอสรุปว่า

เออเออ

เฮ้ยคุณดำ ดำ เออ

หน่อย คือนางน้อยเมียน

ดำแต่ว่า

ลอตเตอรี่อะนะ
เอาเจ็ดสองหกหรือเอาสองหกทั้งหมด

บอกว่าได้หรือไม่ได้ ฉัน

เจ็ดสองหกอยู่ห้าชุดห้าใบ
ด้วยตัวเอง เอาไหมบอกเอาเลยเก็บไว้เลยมัดไว้เลยนะ อ่า
ไม่ต้องเอาไปขายนะฉันเอา แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม
บอกได้เลยนะครับเลขสองหกในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาเนี่ย
ไม่มีบนแผงแน่นอน สั่งไว้ยังไม่มีเลยครับ
ได้เฉพาะลูกค้าพิเศษใช่ไหมครับเจ๊บ้าบินตอบหน่อย ใช่ค่ะ เออ
ลูกค้าพิเศษที่เราซื้อสั่งซื้อกันโดยประจำนะครับ
เสร็จเรียบร้อย เขาก็ เขาก็ ฉันก็กลับยี่สิบสาม
ไปหาที่ไหน ที่ที่มันมันขายอยู่หน้าธนาคารกสิกรไทย
หายแหละ อะ ฉันก็บอกฉันก็ไปถึงมัน

แต่ไม่มีเจ็ดสองหกฉันก็ถามว่าอีดำ
เจ็ดสองหกไปไหนล่ะทำไมไม่มี

ยอดของอาจารย์ทั้งหมดเนี่ย สองพันสอง ฉันก็กดตังค์ให้มันสองพันสอง
แต่สองพันสองเนี่ยรวมลอตเตอรี่ที่เป็นเจ็ดสองหกเรียบร้อยแล้ว
แต่หนูสงสัย ห้าใบเนี่ยเท่าไหร่ห้าใบเท่าไหร่
ห้าใบหกร้อย หกสี่ยี่สี่ก็สองพันสี่สิ
มันมีเป็นมันเป็นเลขใบด้วยมันไม่ใช่เลขชุดอย่างเดียว
อืม มันมีเลขใบด้วยเลขแบบประเทศหวยชุดทั้งหมดอะ อื
จะรวมมันก็เขียนในเขียนว่าอาจารย์ปรีชาสองพันสอง
เมื่อกี้เมื่อกี้เลขไหนที่ครูปรีชามาสั่งอีกครั้งหนึ่ง
เป็นของครูปรีชาเลยที่แบบมีเขียนชื่อไว้อยู่อะฮะ อ้าว ไว้ไหนแล้วเนี่ย
ก่อนนะ หาไม่เจอแล้วเหรอลูก น้ำหนึ่งชุดค่ะ
นี่คือเลขที่ครูปรีชามาสั่งใช่ไหมฮะ คืออันนี้เนาะ ค่ะ ค่ะ
ของงวดนี้ล่าสุดเนาะใช่ป่ะ อืม จ้ะ เออ
ก็บอกเฮ้ยสองพันสองทำไมไม่มีเลขเจ็ดสองหกล่ะ
เออ ฉันต้องการเจ็ดสองหกเพราะเจ็ดสองหกคือเลขในใจฉันอยู่แล้
วันนั้นเธอก็ไม่ได้เล่าแบบนี้อะ ว่าไป เออเสร็จเสร็จเรียบร้อยถึง

วันอังคารที่สามสิบเอ็ดนะ เพราะหนูจะไปธุระที่บ้านแม่ที่สุพรรณ
แต่หนูจะกลับมาแล้วหนูจะนัดเจออาจารย์ที่เลสซิตี้
เพื่อจะเอาเจ็ดสองหกวันที่สามสิบเอ็ดวันที่
เป็นตลาดนัดวันอังคาร อาจารย์เลิกสอนกี่โมง
เออ เขาบอกเลิกสอนประมาณบ่ายสามครึ่งหรือสี่โมงเนี่ย
อะงั้น เจอกันสี่โมงครึ่ง อืม
พอ สี่โมงครึ่งของวันอังคารที่สามสิบเอ็ด ฉันก็ไปเรดซิตี้ เออ
เพื่อจะไปเอาลอตเตอรี่ มันก็เห็นฉันปั๊บ อ่า
อาจารย์เจ็ดสองหกไม่ใช่เลขของอีดำนะ
เลขในในเป็นที่หนูเอามาจากกองสลากเนี่ยหนูห่วงมากแต่รักอาจารย์

พี่ก็ไปตั้งแผงประมาณ สิบหกนาฬิกา

จะเรียกว่าตัวเองอะตัวเองมีเลขสองหกไหม
พี่ก็บอกว่าตัวเองเรามีสามชุดนะ

นี่ก็เลยดึงดึงดึงแล้วก็นับนับกับมือแล้วก็ส่งให้
แต่จำไม่ได้เขาให้แบงค์อะไรมาแต่บอกห้าร้อยห้าสิบ
แล้วก็ อีกสักพักใหญ่ มีอาจารย์แดงมา อืม
ที่มาเอาลอตเตอรี่ของพี่รัตนานะ
แต่ทีนี้แกก็ล้วงขึ้นมาหมด แล้วแกก็เห็นอีเจ็ดสองหกนี่แหละ อ่า

แต่ตอนนั้นนี่มันเป็นคือว่าเขาเล่าให้พี่ฟังอีกทีนึง

แต่พออีกสักพักอาจารย์ปรีชาก็มา
พี่ยังบอกว่าตัวเองอาจารย์ปรีชามาแล้ว
คือจะอยู่ซ้ายมือแล้วก็ตรงที่เสาไฟอะ

ก็อาจารย์วิชาก็ไปยืนอยู่ข้างๆ
พอยืนอยู่ข้างๆก็ พวกพี่ก็ยังพี่ยังเดินไปเลย
เดินไปหาพี่รัตนาพรไม่รู้มันมีอะไรกินวันนั้นอะ
ก็เดินไปแล้ว อาจารย์วิทาของมาเขายังบอกว่า

แต่ทีนี้ว่าตอนที่เราส่งน่ะเจ๊เกียวเขาก็เห็น
ตอนที่พี่ส่งให้พี่รัตนาเจ๊เกียวเขาเห็น ก็เจ๊เกียวอยู่ในเหตุการณ์ ใช่ ใช่ ใช่ ค่ะใช่ค่ะใช่ เห็นค่ะเห็นค่ะ ค่ะค่ะ เจ๊เกียวเห็นตอนที่ หยิบ ให้ครู ปรีชาเลยเหรอฮะอีดำก็ควักที่เอวควักที่ที่ที่มันเป็น
กระเป๋าที่ที่เป็นโดเรมอนมันอยู่หน้าหน้าท้องมันอะกระเป๋า ซิปซิปอะ มันก็รู อืม อืม
ดมันก็หยิบลอตเตอรี่มาเป็นมัดเลยด้วย
ชุดน่ะ มันก็ คลี่คลี่ไปก็ไม่ อ่า

ค่ะค่ะ

แล้วก็โทรมาโทรมาสั่งไว้ก่อน
ว่าหาเจ็ด หาสองหกให้หน่อย
ขายให้กับมือจริงๆมีคนมาแบ่งก่อนหน้านั้น
หนึ่งคนเป็นครูเหมือนกันแต่เราก็ไม่แบ่งให้
ครับ ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้น ครูปรีชามารับไปแล้ว แปด
ก็ ยืนทักทายกับเพื่อน

เพื่อนเห็นด้วยว่าเลขมาถึงมือครูปรีชาแล้ว เออ พอไม่เจอเจ็

เอ๊ะกูเอามาให้แล้วนะว่าแต่ทำไมหาไม่เจอ
ฉันบอกว่าเอางี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเอายังไงเออ
อาจารย์มันมีเลขสองแปดสองอีกนะที่อาจารย์อยากได้นะ

ฉันบอกเออ สองแปดสองก็ชอบฉันอยาก ได้ฉันก็เอาด้วย อืมเออ
มันก็เลยบอก อาจารย์ถ้าอาจารย์จะเอาสองแปดสองอาจารย์ต้องไปกดเงินมาอีก อืม
อีกเท่าไหร่ อีกสองแปดสอง

สนทนากันว่าโอ้คล้ายคล้ายกับทะเบียนรถเครื่อง

กระเป๋ายัง อ๋อถือไปตู้ เอ ที เอ็ม ไปยังไม่ใส่กระเป๋า อ่า ยัง ครับ ยังครับ

อยู่แล้วมีสอง สองพันสอง สอง ครับ สองพัน ยอดเงินเท่าไหร่เขาบอกเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ สองพันสอง แล้วอาจารย์มีตังค์เท่าไหร่

มีชุดละหกร้อยสองชุดคือเลขมงคล

แล้วก็เลขทะเบียนรถน่ะสี่เจ็ดศูนย์กับแปดแปดห้าเนี่ยชุดละห้าร้อย

แต่ตังค์ก็มีแต่กลัวซื้อกับข้าวไม่
สรุปแล้วชุดละเท่าไหร่ ชุดละหกร้อย

มือข้าง สอง

เอาเป็นว่าเดี๋ยวลูกค้ากำลังมารุมซื้อนะ
เดี๋ยวตัวเองไปซื้อของตลาดนัดก่อนเดี๋ยวกลับมาเอา
แต่ว่ารอบสองเนี่ยคุยนาน

ว่าอาจารย์ผมหนูขอแบ่งมั่ง

แล้วเขาก็บอกว่าขอแบ่งสักสองใบได้ไหม

แล้วเราก็ยกมือไหว้สารพระภูมิ

แพงเหมือนยาบ้า ทุกคนก็ตะโกนมาพร้อมกันว่า เลขมันดัง อืมอืมอ่าแล้วไงต่อ อืม
แล้วก็ไม่มีแล้ว ทุกคนก็ตะโกนมาแล้วก็ เจ๊เกียวก็หันมา ค้อนทีหนึ่งเหมือนไม่พอใจ นะครับ เราก็ใส่กระเป๋าเลย อืมอืม อืม อืมอืมอืมอืมอ่าแล้วไงแล้วอาจารย์อ่าทำยังไงทำท่าใส่กระเป๋า ทำท่าเนี้ยนะ ท่าเนี้ยใส่กระเป๋า งี้เลยนะอ่า อ่า มันมัน อ่าใส่ไปอ่า อ่า เลขก็หายาก ครับใส่ กระเป๋า ครับ ครับ แล้วเลขเนี่ยมันก็โผล่ มา ใส่ไม่ ประมาณเนี้ย แต่ว่าวันนั้นมันไม่ อ่า อ่าอ่าใส่ไปเลย ใส่ไปเลยครับ ใส่ไป อ่า
ชุดนี้นะครับคือเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่ ในวันที่เกิดเหตุใส่เสื้อตัวนี้ แล้วก็รับลอตเตอรี่จากแม่ค้าซึ่งคุณครูได้สั่งลอตเตอรี่มาจำนวนสี่ชุดชุดละห้าใบ
แล้วก็อันนี้คือสถานการณ์จำลองนะครับ เมื่อรับลอตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้ว คุณครูก็ใส่กระเป๋าเสื้อเชิ้ตตัวนี้ซึ่งเป็นเสื้อตัวนี้อย่างแท้จริงครับ เมื่อใส่กระเป๋าแล้ว คุณครูก็เดินตลาดนัด
ตอนนั้นเจ๊เกียวเห็นไหมว่าครูปรีชาหยิบออกมานับดูหรือเปล่า ไม่ไม่
ไม่ได้นับค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้นับเขาหยิบใส่กระเป๋าเลย เพราะว่าเจ๊เกียวมองคือจริง ๆ ความไว้ใจนะลูกค้าเจ๊เกียวก็ไม่ได้นับเหมือนกัน การการซื้อขายกันมานาน
กี่ใบก็คือบอกแค่นั้นเขาก็หยิบใส่กระเป๋าเลยแล้วก็จ่ายตังค์

เลขอันนี้เราเราให้ในสำนวนไปแล้วนะคะ
อ่าจำได้นะคือเราเราคือจำตรงนั้นเพราะว่าอีกสามชุดน่ะเราไม่ทราบเพราะว่า จะไม่ใช่เพราะว่าตรงนั้นน่ะมันอยู่ข้างเจ๊แล้วเขานับให้เจ๊เห็นพอดี
อ่าแต่ชุดอื่นเนี่ยต้อง ใช่ใช่ค่ะป้าพัดอะค่ะป้าพัดอะค่ะ เห็นนี่คือแม่ค้านับ เออเอานะ ซื้อไปเลยอะซื้อไป เอาใส่ผักบุ้งมาด้วย
แล้วก็ไม่รู้ว่าหายตรงไหน ดังนั้นการหายตรงไหนนั้น
หลายๆสื่อมวลชนก็มาถามคุณครูว่าคุณครูรู้ไหมครับว่าตกตรงไหนคุณครูก็เลยตอบว่าถ้ารู้ว่าตกตรงไหนก็หยิบกลับสิครับจะได้ไม่ต้องหาย จริงไหมครับ
พอไปเดินซื้อของตลาดนัด ฉันก็ซื้อของเสร็จอะไรต่ออะไรน้องโมก็โทรมาว่าพ่อหนูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เหลือหนูคนเดียวมีแต่ผู้ชายถึงนั้นหนูกลัวพ่อมารับหนูเลย ฉันว่าเอางั้นเดี๋ยวไปรับฉันก็บอกมันว่าเดี๋ยวมาเอานะเดี๋ยวไปรับลูกก่อนเดี๋ยวเอาลูกมาตลาดนัดด้วย

เกือบเกือบสามร้อยนะสองร้อยกว่าบาท มีตังค์อยู่สองพันห้า ให้การไปแล้ว
อยู่ในสำนวน เอากับข้าวใส่ด้านหลัง ข้าวใส่ด้านหลังตรงนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ขึ้นรถ ขอบคุณครับ ถามนิด

ฉันก็ไปรับนโมเสร็จฉันก็กลับไปหามัน พอกลับ ไปหามันเนี่ยมันบอกว่า อาจารย์อาจารย์เอาไปแล้วนะไม่มีหรอกที่หนูอะ อืม
จะบอกอะไรกูยังไม่ได้รับจากเองเลยนะ เองหาให้ดีสิ
เอางี้แล้วกันอาจารย์ไม่มีหรอกเพราะว่ามันต้องอยู่ในมัดมันมัดเป็นหนังสติ๊กที่มีแปดสองแปดศูนย์หนึ่งสามศูนย์แปดเก้าที่ให้ใหม่เนี่ย
ฉันบอกไม่มีหรอกสิ่งขี้ลอตเตอรี่ให้มันดูเอาไป ว่าตัวเองนะลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่าเออ
เดี๋ยวมันก็บอกว่างั้นเอาพรุ่งนี้เช้าตัวเองไปโรงเรียนไหมฉันบอกไม่ไปหรอกวันหวยออกอะ
เอาไปให้ที่บ้าน มันบอกเดี๋ยวเอาไปให้ที่บ้าน สัก พักหนึ่งมันก็ไลน์มาเออ
ไลน์ที่ส่งให้เธอเลย ไลน์มาเลยว่าอาจารย์ ได้แล้วนะ เออ
เลขเนี้ยเจอแล้วเดี๋ยวไลน์มาให้อาจารย์แล้วกันนะ อ่า
อาจารย์ได้ได้ดีใจฉันก็ดีใจหาเจอแล้ว
มีจริงครับ มีจริงครับ ตอนนี้ให้กับทางสารวัตรสอบสวนเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นหลักฐานทาง ทางด้านเอ่อ
กระบวนการศาลซึ่งคุณครูจะไปแสดงในศาลเท่านั้น
เออ งั้นจะไปเอาตัวเองอยู่ไหน มันบอกว่า อาจารย์ไม่เอาไม่ได้หรอก เออ เออ
เดี๋ยวหนูเอาไปให้อาจารย์สักประมาณสิบโมงที่บ้านได้ไหมบอก
ไหนวันที่พูดนะ วันไหน อะ วันที่หนึ่งหวยออกนั่นแหละ
ทีเนี้ยวันที่หนึ่งมันก็มาหาที่บ้านฉันจริงประมาณสิบเอ็ดโมง อืมอืม
มันก็มาขับรถเรียกอาจารย์อาจารย์เอาหวยมาให้ ฉันก็บอกอ้า
ดีฉันก็วิ่งออกไปจากบ้านนะนะฉันไม่ได้ไปโรงเรียนออกมาที่หนึ่งอะ อ่า
ฉันรำคาญผอฉันฉันงุนงิดฉันก็เลยนอนอยู่บ้าน
เพราะฉันจะซื้อหวย เสร็จเรียบร้อยฉันก็ ออกไปดูอ้าว
ทำไมไม่มีสองเจ็ดหกเจ็ดสองหกอีกล่ะ
บอกจะมีได้ยังไงหนูให้อาจารย์มาแล้ว ก็เลยเถียงกันอยู่หน้าบ้านว่าไม่ได้ให้
มันก็ยืนยันว่าให้แล้ว ฉันบอกก็สรุปว่าเอาสรุปอาจารย์ยังไม่ได้ก็แล้วกัน
มันก็บอกงั้นหนูไปหาที่บ้านใหม่ มันก็พูดมาคำหนึ่งหรือลูกชายหนูขโมยไป
อ้าวแล้วลูกลูกที่บ้านมีลูกชายด้วยเหรอก็เธอว่าเธอเป็นม่าย
ลูกชายมี ไม่ก็มีลูกชายได้ทำไมจะไม่ได้เออ
เพิ่งออกจากคุกมาติดยาค้ายา แล้วเนี่ยเพิ่ง ออกจากคุกมาได้สองสามวันเออ
มันชอบขโมยลอตเตอรี่ฉันไปนะครู
แต่ ไม่รู้ว่ามันขโมยไปหรือเปล่าเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้อยู่ที่ครูนะลูกชายฉันจะขโมยไปแน่ เออ

จริงๆเรื่องของคุณครูเนี่ยเป็นเรื่องง่ายนะ

แล้วคุณครูก็จ่ายเงินจริง เมื่อจ่ายเงิน
แล้วแสดงว่าคุณครูซื้อจริงจริงไหมฮะ

ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว รับมาเรียบร้อยนะครับ
เมื่อรับมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็หล่นหายตกหาย
จึงเป็นคดีใหญ่โตระดับประเทศเนี่ยนะ
ที่ฉันถูกแล้วฉันถูกเราไปเล่าให้เธอฟังวันที่สองอะ ฉัน ไม่ได้ตรวจ เออ เออ
ลอตเตอรี่และไม่ได้เปิดไลน์ เพราะว่าฉันไม่ได้สนใจว่าจะตรวจเออ
ว่างๆค่อยเอามาตรวจเพราะมันไม่ถูกรางวัลแน่นอน
เพราะปกติมันไม่ค่อยถูกอยู่แล้วไง ทีนี้มันก็ไปหาฉันที่โรงเรียน เออ
ตอนวันที่สองตอนบ่าย แต่สอง ตอนเช้าเนี่ยฉันว่างครึ่งวัน เออ
ไม่ได้ สอนฉันก็ไปล้างรถ ที่ car care เพราะ รถมันเปื้อนเพราะบ้าน เออเออ เออ
หมู่บ้านฉันมาทำ พอฉันไปพอพอสักประมาณสิบเอ็ด เออ
โมงฉันกลับไปโรงเรียนสักประมาณบ่ายๆ มันขับรถไปหาฉัน
สามคน ผู้หญิง มันบอกมันบอกอาจารย์ อาจารย์ลอตเตอรี่ยังอยู่ไหมเออ
บอกลอตเตอรี่อะไร ไอ้สองเจ็ดหกอะ มันออกถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ที่หนูส่งไลน์ให้อาจารย์นะหนูให้อาจารย์ไปแล้ว
ก็บอกเธอไม่ได้ให้ฉัน ฉันยังว่าเธอไปเลย ให้เธอไปหาแล้วเธอก็บอก
ลูกชายถูกขโมยไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ลอตเตอรี่ ไม่ได้อยู่ที่ฉันหรอก อืม
แต่ตอนนี้มันถูกรางวัลที่หนึ่งสามสิบล้านฉันก็บอกทำยังไงล่ะเนี่ย
มันบอกอาจารย์ต้องไปแจ้งความฉันจะไปเป็นพยานให้
ถึงจะเอาต้นขั้วให้เอาเลขข้างเคียงให้เอาเลขชุดให้อะไรให้
ก็ไปโรงพักกัน เพื่อระงับลอตเตอรี่ชุดนี้
ฉันก็บอกว่าที่ฉันงงๆนะ ที่นี่ฉันเชื่อเธอนะ
ว่าฉันถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ฉันไม่มีลอตเตอรี่ให้ฉันทำ
ทำยังไง มันก็บอกว่าอาจารย์ไม่เป็นไร
เดี๋ยวหนูไปเป็นพยานให้ที่กองสลากอีต้นขั้วก็มาด้วยอีอีต้นอีอีเนี่ยนะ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
เทพมงคลถูกถูกรางวัลที่หนึ่งสามสิบล้านแต่ลอตเต
รี่หาย ครูก็ไปแจ้งนั่นแหละวันที่หวยออก

ท่านพนักงานบอกให้ไปสอบถามให้ดีก่อนสวดสารสวดทานท้านู่น

นะครับ แล้วถึงกลับมาใหม่ แสดงว่าครูยืนยันว่าครูไปแจ้งความตั้งแต่เย็นวันที่หนึ่ง ใช่ครับ ถูกต้องครับ
คือไปไปไปแจ้งความเนี่ยวันที่หนึ่ง
แต่ทางตำรวจบอกว่ารับทราบ
ให้ไปหาให้ดีก่อนแล้ววันที่สองมาใหม่

การที่ครูทำอะไรเนี่ยถ้าไม่ถูกต้องจะไม่ทำ
ครูไปแจ้งความว่าลอตเตอรี่หายเนี่ย
ตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้ว

แต่ตำรวจบอกว่ารับทราบ

เนื่องจาก เนื่องจากอะไรรู้ไหม
เพราะของเพิ่งเหตุเพิ่งเกิด นะครับ

จึงไปบันทึกประจำวัน
แล้วทางตำรวจเนี่ยแนะนำให้ไปกองสลาก

แล้วตำรวจเขาบอกว่าตอนที่ฉันมันมันพาฉัน

ก่อนที่ฉันจะไปมันจะมาหาฉันที่โรงเรียน
อีสองคน เนี่ยไปแจ้งความที่โรงพักแล้ว อืม

ทีนี้ ตำรวจก็ไม่รับแจ้งความ

มันจึงมาตามฉันว่า

ฉันคิดว่าในขณะที่มันมาหาฉันเนี่ย

สรุปว่าตำรวจเขาบอกว่าตอนที่

ให้ไปหาให้ ดีก่อนผมพูดอย่างเงี้ย เออ เออ เออ

มันนึกว่าลอตเตอรี่นะอยู่ที่บ้านฉัน

ตอนเนี้ยเมื่อกี้มันไลน์มาหาฉันว่า
อาจารย์ หนูคิดว่า

ฉันก็เลยบอกว่าทางออกใหม่คืออะไร

แสดงว่ามันจะเรียกเงินจากฉัน
ใช่ใช่เก็บลายไว้เถอะเก็บลายไว้ เออเออ

ถึงให้การว่าขายให้ครูปีชา

ครูปรีชาเป็นคนซื้อจากพวกเรา
ตอนนี้ทุกคนกำลังโลภนะ
แต่ฉันรู้สึกว่าฉันอยากจะไม่ถูกหวยมากกว่าถูกหวยแล้วนะ

คนนู้นได้ ยายหน่วยตัวดีเท่าไหร่ก็ไม่พอ

ฉันตอบโจทย์ตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่า

เราบอกเราไม่ เสียใจเพราะเงินเดือนฉันก็หกหมื่น เงินเดือน อืม
ฉันทุกเดือนฉันก็รับเดือนละหกหมื่น

ครอบครัวเราลูกสามคนเราเดือดร้อนอะไรไหม

ไก่เขาก็บอกว่าพ่อแม่เป็นกำลังใจให้นะ

ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราจะดีไปกว่านี้หรอก

ใจไม่ได้พ่อไม่ต้องเสียใจนะไม่ กลัวพ่อ เสียใจแล้วก็ ไม่ต้องกลัวว่า เรา เออเรา ถูกต้อง กลัวจะ คิดมาก กลัวจะเครียด
มีครอบครัวแล้วเราก็แม่ก็จะดูแลครอบครัวกันไปทุกวันเราเงินเดือนสองคนแสนกว่า

ถ้าเรา ไม่ใช่ตัวนี้ถามว่าชีวิตเราอยู่ได้สบายไหมอืม

จะไปเที่ยวไหนได้หมดเพราะเรามีเงิน ถูกต้อง

ใช่ เพราะนั้นเราต้องให้กำลังใจตัวเราเองไก่ก็บอ

สองคนสามีภรรยา

ดังนั้นสองคนสามีภรรยาเนี่ย

ดังนั้นถามว่ามีค่าใช้จ่ายอะไร

เราไม่ความจำเป็นต้องโกงเงินใครแต่ที่เราทำเรา
แสดงสิทธิ์ของตัวเราเอง ว่าลอตเตอรี่นี้เป็นของเรา
เมื่อเราทำตกเราก็ต้องไปแจ้งความ
คุณครูก็ไปแจ้งความตามกระบวนการ ตามขั้นตอน
แต่เหตุไฉนเรื่องถึงบานปลายเป็นแบบนี้
เหตุไฉนเรื่องถึงบานปลายแบบแบบนี้